ไปดูเหตุการณ์ที่อุทัยธานีคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบสองปี
ก็ตามง้ออดีตแฟนสาวนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจเอาปืนยิงเธอได้รับบาดเจ็บค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่นายกิตติ
รจนากิจค่ะก็สุดท้ายเข้ามอบตัวกับตำรวจนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจสถานีตำรวจภูทรลานศักดิ์ที่อุทัยธานี
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด
ซึ่งใช้ยิงนางสาวอาริยาอดีตแฟนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
แฟนอายุยี่สิบสองปี ยิงเธอตอนที่เธอกำลังขายลูกชิ้นปิ้ง
อยู่ริมถนนที่อำเภอลานศักดิ์นะคะพี่สาวของผู้บาดเจ็บเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เล่าบอกว่าน้องยืนขายลูกชิ้นปิ้งอยู่
นายกิติขับรถกระบะมาแล้วก็ทำทีสั่งซื้อลูกชิ้น
แต่มือเนี่ยกุมอยู่ที่กระเป๋าแต่ไม่เห็นนะคะว่าเขาพกมาด้วย
ไม่ไม่เห็นว่าเขาพกปืนมาด้วยนายกิติถามว่ามีอะไรเหลือบ้าง
น้องก็บอกว่าหมดแล้วเหลือแต่น้ำนะคะนายกิติก็ไม่พอใจ
เดินไปเปิดถังน้ำแข็งดูลูกชิ้นแล้วก็หยิบปืนออกมาจากกระเป๋า
ยิงน้องสาวค่ะตรงหน้าอกแล้วก็ใบหน้า
หลังจากนั้นก็หนีไปน้องเนี่ยก็ขอความช่วยเหลือให้ชาวบ้าน
พาไปส่งที่โรงพยาบาลลานศักดิ์นะคะหลังก่อเหตุคุณผู้ชมค่ะ
นายกิติรู้สึกสำนึกผิดนะคะก็ตัดสินใจขับกระบะคันนั้นแหละค่ะ
กลับมามอบตัวกับตำรวจแล้วยอมรับว่าที่ยิงเนี่ย
ก็เพราะว่าเคยคบกันตั้งแต่ปีหกสี่
แล้วก็ห่างกันไปสักพักนึงแล้วระยะหลังเนี่ย
ฝ่ายหญิงเหมือนจะตีตัวออกห่างแล้วมีท่าทีหมางเมินก็ระแวงนะคะ
หลังก่อเหตุก็เสียใจมากค่ะ
ก็พยายามเก็บตังค์มาเรื่อยแต่ยังไม่ทันเท่าไหร่ครับ
เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป
ตรงนี้ที่ทำครั้งนี้ไปตั้งใจไหมไม่ครับรักเขารักเขาไหม
ทำไมเขาทำท่ารังเกียจรักครับนี่ผมยังห่วงเขาอยู่
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายกิตติ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ